ส่วนเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก

แล้วก็เป็นไฟไหม้ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวด้วยนะคะ

ก็ต้องระดมกำลังชาวบ้านทุกคน
ผู้อพยพในศูนย์อพยพชั่วคราวบ้านนุโพในตำบลแม่จันทร์
พยายามช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านพักอย่างหนัก
ลูกสร้างด้วยใบจากและใบตองตึงแล้วมันเรียงอยู่ติดกันค่ะ
พอไฟไหม้ขึ้นมาเท่านั้นแหละมันก็ลามเร็วมากแล้วก็โหมแรงมาก
ไหม้ไปทั้งหมดห้าสิบหลังคาเรือนค่ะ

จนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตอนประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
เมืองต้นคิดว่าไฟไหม้น่าจะเกิดจากสะเก็ดไฟป่า
จากประเทศเพื่อนบ้านที่ปลิวมาตกใส่หลังคามุงจาก
แล้วก็แหม่จากเนอะมันก็ติดไฟง่ายอยู่แล้วทั้งแห้งทั้งอะไร
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตค่ะ